ข้าวแคบจัดเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ที่ทำกินกันมาหลายชั่วอายุคน
ด้วยวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยาก รสชาติอร่อยถูกปาก จัดเก็บไว้ได้นาน หยิบกินได้ง่าย
เป็นของกินพื้นฐานที่แต่ละบ้านจะต้องมี คนสมัยก่อนถึงกับพูดคุยกันว่า
เมืองลับแลนี้เต็มไปด้วยผู้ไล่ซึ่งหมายถึงคนที่ละเลงน้ำแป้งในการทำข้าวแคบ
ส่วนชื่อของกินชนิดนี้น่าจะมาจากลักษณะของปากหม้อที่กำลังไหลแป้งในการทำ
ซึ่งมีลักษณะแคบจึงเรียกว่าข้าวแคบ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด